แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องอยากจะขอความร่วมมือคุณผู้ชม
ตอนนี้คลังเลือดของสภากาชาติไทยลดลงเยอะมากครับ
ผู้ป่วยที่ต้องการจะผ่าตัดต้องเลื่อนการผ่าตัดเพราะว่าเลือดไม่พอ

ดังนั้นครับสภากาชาติไทยจึงขอเชิญชวนคุณผู้ชมคนไทยทั้งประเทศ
ไปร่วมการบริจาคเลือดนะครับ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยบอกว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณเลือดสำรองในคลังลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากว่าตอนนี้มีผู้บริจาคเลือดน้อยลง ส่งผลกระทบต่อ
ต้องการรักษาโดยการผ่าตัดในโรงพยาบาลต่างทั่วประเทศหนึ่งร้อยหกสิบแห่ง

แล้วก็กระทบต่อผู้ป่วยโรคทาลาซีเมียแล้วก็ฮีโมฟีเลีย
เพราะว่าต้องมีการถ่ายเลือดเลือดไม่พอ
ต้องใช้ปริมาณเลือดมากแล้วก็ต่อเนื่องตลอดชีวิตเลยนะครับ
สภากาชาติไทยจึงขอเชิญชวนประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ไปร่วมการบริจักษ์โลหิตที่สภากาชาติไทย
สถานีกาชาติที่ สิบเอ็ด วิเศษนิยมบางแคร์
จุดรับบริจาค หก แห่งในกรุงเทพ
แล้วก็ส่วนภูมิภาคอีก สิบสาม แห่งตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ
หรือว่าสาขาบริการโลหิตโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศก็ได้
อยู่ที่ไหนก็ไปที่นั่นคุณผู้ชมนะฮะ
อีกหนึ่งกิจกรรมดีของสภากาชาติไทย
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอุทิศ
ถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า
กรมหลวงวัชิรยานสังวร
ดิถีคล้ายวันสิ้นพระชนในปีที่หก

ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนชาวไทยบริจาคโลหิตอุทิศถวายพระกุศล
โดยผู้บริจาคโลหิตทุกท่านที่มาบริจาคโลหิตนั้น
จะได้รับพระรูปสมเด็จพระสังฆราชกรมหลวงวัชรยานสังวร
เป็นที่บรรลึกกลับไปด้วยตามที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้นะครับ

จะได้มีคลังเลือดเพียงพอให้กับผู้ป่วยทั้งประเทศเลยนะครับ